คุณผู้ชมคะอยากให้มาช่วยดูคลิปนี้กันหน่อย
สาวคนนี้เธออายุสิบเก้าปีเธอมีอาการประหลาดประหลาด
อยู่ก็กระตุกชักกระตุกขึ้นมา
แล้วบอกว่าอาการแบบนี้คล้ายกับถูกผีเข้าเลยนะคะ
และที่สำคัญจะเป็นเฉพาะวันพระแล้วก็วันโกนเท่านั้น

เป็นอาการชักกระตุกขณะนอนหลับ
คุณผู้ชมผู้หญิงผู้หญิงคนนี้อายุประมาณสิบเก้าปีนะคะ
มีอาการชักกระตุกแบบนี้ค่ะตอนเธอหลับ
ลักษณะเหมือนคนโดนปั๊มหัวใจอะแล้ว
ก็กระเด็นขึ้นมาอย่างแรงแบบนี้

นำมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊คเพื่อขอความช่วยเหลือ
เนื่องจากว่าลูกน้องมีอาการประหลาดแบบนี้

คุณมุ้ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทีมข่าวนะคะ

อาศัยอยู่กับแฟนนุ่มภายในห้องเช่าที่สมุทรสาคร

เห็นน้องโบมีอาการชักกระตุกแบบไม่รู้ตัว
แล้วก็เป็นเฉพาะวันโกนแล้วก็วันพระด้วยนะคะ
ซึ่งถ้าเป็นวันพระใหญ่นะ
จะมีอาการรุนแรงหนักขึ้นหนักขึ้น

ให้แฟนนุ่มพาน้องโบไปหาหมอที่โรงพยาบาล
ปรึกษาทั้งหมอจิตเวชแล้วก็หมอทั่วไปแล้ว
หมอเนี่ยบอกว่าเขาไม่ได้เป็นอะไร

ค่ะ อุ๊ย อาการปกติทุกอย่าง
จากนั้นครอบครัวก็เลยพาไปหาหมอผี
หมอศัยศาสตร์พระอาจารย์วัดดังต่างๆ

นะคะ นอกจากนี้คุณมุ้ยเนี่ยมีการส่งคลิปสัมภาษณ์น้องโบในอาการปกติ

น้องโบเนี่ยบอกว่าเริ่มมีอาการตั้งแต่มสามจนถึงตอนนี้สี่ปีแล้ว
แรกเริ่มเนี่ยจะมีอาการใจสั่นจะเหนื่อยหายใจไม่ออกจะแน่นหน้าอก
จากนั้นตัวเธอก็จำอะไรไม่ได้แล้ว
มารู้ตัวอีกทีตอนที่ผีออกจากร่างไปแล้ว
น้องโบยังเล่าด้วย ตอนที่เธอเข้าไปทำบุญในวัดเนี่ย

ทุกคนที่ก้าวขาเข้าโบสถ์ทุกครั้งที่เธอก้าวขาเข้าโบสถ์เนี่ย
เธอบอกเธอมีอาการใจสั่นตลอดเลย ครับ
เธอไม่รู้ว่าสิ่งที่เธอเป็นเนี่ยคืออะไรกันแน่
วันนี้ก็เลยจะเดินทางไปหาหมอปลานะคะ
มือปราบสัมภเวษีที่บ้านพักที่จังหวัดเพชรบุรี
ให้หมอปลาเนี่ยช่วยเหลือต่อไปนะคะ
ลองให้หมอปลาดูเนอะแปลกเนอะ